ทันทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพบทั้ง สิบสาม คนเนี่ยนะคะ
และมีการประกาศออกมาว่าตอนนี้พบเด็กทั้ง สิบสาม คนแล้วย้อนกลับไปวินาทีนั้น
เชื่อแน่ว่าหลายคนที่ติดตามข่าวคงจะตื่นเต้นมาก
รวมถึงเราสองคนด้วยแล้วก็ใครอีกหลายคนที่ติดตามข่าวนี้ด้วยนะคะ
สื่อต่างประเทศเองก็มาเกาะติดสถานการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ทันทีที่มีการประกาศว่าพบทั้ง สิบสาม คนแล้ว ทั้งหมดก็รีบรายงานกลับไปยังต้นสังกัดทันที
เราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ I'll tell you, it's our privilege.
ทั้ง สิบสาม คนยังมีชีวิตอยู่ในถ้ำ
ค้นพบหลังการค้นหาตลอด สิบ วัน
เด็กกลุ่มนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก
สื่อมวลชนจากทุกแขนงหลายสำนักส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุ
พร้อมรายงานในมุมมองของตัวเอง
ที่ถูกส่งมารายงานกลับอเมริกาตั้งแต่วันแรก
และทันทีที่มีข่าวพบทั้ง สิบสาม ชีวิตแล้ว
เขาก็รายงานกลับสถานีทันที
ผู้ประสานงานคณะกรรมการการกู้ภัยถ้ำแห่งชาติของสหรัฐ
ซึ่งถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้

การให้เด็กอยู่ในถ้ำไปก่อน
และส่งความช่วยเหลือต่างเข้าไป
อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้
ถ้าคุณมาถึงในตอนนี้เรื่องไม่ปลอดภัย
แล้วจะต้องการติดต่อไป

และก็จะเป็นการร่วมกัน

บิดลับขยะ
ขณะที่สถานีโทรทัศน์ยูโรนิวส์
ซึ่งมีฐานผู้ชมในชาติยุโรป

ทีมค้นหาและกู้ภัยปฏิบัติการพิเศษ
ซึ่งถูกส่งมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญการกู้ภัย
จากฐานทัพสาวรัฐในญี่ปุ่นตั้งแต่วันแรก
ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนมีความสุข
จากการการปฏิบัติการพื้นและมีความสุขของพวกมัน
And then looking at that next phase of the operation and being able to extract them. Information outside เช่นเดียวกับอัลจาซีรา
ผู้สื่อข่าวเริ่มตั้งคำถามถึงมาตรการหลังจากนี้
โดยมองว่าการนำผู้ประสบภัยออกมาอาจเป็น
ความท้าทายใหญ่ที่ทุกฝ่ายยังต้องทำงานต่อ Getting the boys and their coach out of the cave may be a long and difficult process, and the big challenge may still be the water level. Even though it's dropped dramatically in the last few days.
โดยก่อนหน้านี้อาจาซีร่าเป็นสื่อที่รายงานความคืบหน้าการกู้ภัย
ทั้ง สิบสาม ชีวิตอย่างต่อเนื่อง
และเคยตั้งข้อสังเกตว่าปฏิบัติการในครั้งนี้
ทำให้คนไทยร่วมเป็นหนึ่งเพื่อส่งแรงใจช่วยเจ้าหน้าที่
ที่ทำงานอย่างหนักเพื่อให้ สิบสาม ชีวิตในถ้ำปลอดภัย
ไทยรัฐทีวีรายงาน นี่นะครับเป็นการติดตามการทำงานของสื่อต่างชาติ
ไม่ว่าจะยุโรป เอเชีย หรืออเมริกาเนี่ยเกาะติดบรรยากาศกันอย่างต่อเนื่อง